ฆ่ายกครัวแปดศพที่กระบี่

เป็นแก๊งธมินที่ไปฆ่ายกครัว

แล้วยืนยันว่าไม่ได้เป็นการจับแพ้นะ

ใช่เมื่อวานนี้ตอนที่มีการส่งมอบตัวนี้ชาวบ้านก็ไปอยู่

รออย่าให้ทำแผนแต่ว่าไม่ได้ทำแผนนะครับ

แล้วก็ตอนนี้เขาเอาเข้าไปสู่กระบวนการ

เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปนำตัวไปสอบสวน
นำตัวไปให้ปากคำทั้งหมด
ตำรวจกว่าห้ามร้อยนายต้องคุ้มกัน
บรรยากาศก็เรียบร้อยดีไม่มีใครสามารถเข้าไป

ถึงแม้ว่าจะมีความโกรธแค้นก็ตามที
แต่ว่าผู้ต้องหาเองจากการสังเกตสีหน้า

คือเขาน่าเคร่งเครียดมากและอิดโรยมากทีเดียว
เมื่อวานนี้คือไม่ได้มีใครให้สัมภาษณ์หรอก
แล้วก็ผู้สื่อข่าวไม่สามารถเข้าไปใกล้ชิดได้
ถ่ายภาพได้ผ่านห้องกระจกเท่านั้นเอง

ก็ผูกผ้าพันคอสีเหลืองทุกคนนะคะ

ชนตำรวจภูทรภาคแปดร่วมกับตำรวจภูทรจังหวัดพังงาและก็กระบี่ครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจสายตรวจตระเวนชายแดน
ระดมกำลังกว่าห้ามร้อยนายอย่างที่เห็นนะครับ
ตรึงกำลังคุมเข้มผู้ต้องหาทีเดียว
ส่วนที่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจภูทรเมืองกระบี
ก็มีญาติและชาวบ้านประมาณหนึ่งร้อยคนไปคอยติดตาม
ไปติดตามการควบคุมตัวผู้ต้องหา
แต่ว่าไม่อนุญาตให้แม้แต่ญาติเข้าไปในพื้นที่บริเวณสถานีตำรวจ
รวมทั้งห้องประชุมพิทักษ์ประชาที่ใช้ในการควบคุมตัวสอบสวนแล้วก็แถลงข่าว
ผู้ต้องหาก็ถูกผูกผ้าสีเหลืองแบบนี้
ได้รู้ว่าอันนี้ผู้ต้องหาแยกกันกับตำรวจที่ทำหน้าที่จะได้ไม่สับสนนะครับ
สำหรับผู้ต้องหาทั้งหมดประกอบไปด้วย
นายสุริฟัฐบ้านนบวงสกุลหรือบังฟัฐ

นายธวัชชัยบุญคง
นายอรุณทองคำแล้วก็นายธนชัยธนชัยจำนอง
ชุดปฏิบัติการพิเศษพร้อมอาวุธครบมือ
คุ้มกันขบวนรถคุมตัวผู้ต้องหา
เพื่อส่งมอบให้กับตำรวจนะครับ
กลุ่มผู้ต้องหาลงจากรถด้วยการสวมเสื้อเกราะกันกระสุน
หมวกปราบจราจนและผูกผ้าพันคอสีเหลือง
ถูกคุมตัวไปทำประวัติตรวจร่างกาย
แล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ว่าเป็นการทำแผนภายในห้องประชุมเพื่อความปลอดภัย
เนื่องจากว่าชาวบ้านจำนวนมากเนี่ยเขาไปเฝ้าดู

เขาอยากรู้ว่าทำทำไมเขาอยากถามว่าทำทำไม

แต่ว่าไม่ได้นำตัวออกไปทำแผนข้างนอก
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนที่มีการตรวจร่างกาย
ก็เป็นการยืนยันว่าก่อนหน้านี้ถูกทหารควบคุมตัว

เพราะว่าตรวจร่างกายทุกคนปกติไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ไม่ได้ทำร้ายเพื่อให้รับสารภาพว่าคุณเป็นคนก่อเหตุแบบนั้นนะฮะ
จากนั้นก็นำผู้ต้องหาแต่ละรายไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน

มีทนายความจากสภาธนายความของจังหวัดกระบีแปดคนประจำแต่ละชุด
ร่วมรับฟังการสอบปากคำผู้ต้องหา
ขณะที่การรับมอบตัวก็เกิดขึ้นเมื่อวาน
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนไปถามหรือคุยกับผู้ต้องหา

ทีมข่าวเรารายงานสดเข้ามาแต่ว่าอยู่เพียงหน้าห้องเท่านั้นเข้าไม่ได้
แต่ข้อมูลก็ครบถ้วนก็มีการออกมาให้ข้อมูลจากตำรวจนะครับ
แล้วเขายืนยันนะครับว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุคือปัญหาความขัดแย้ง
เรื่องของการจำนองโฉนดที่ดินระหว่างบังฟัฐกับผู้ใหญ่บัตร
เป็นสาเหตุหลักของการฆาตกรรม
พร้อมเตรียมออกหนังสือเรียกตัว
พันธุ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐอดีตรองผู้กำกับการตำรวจสันติบาลสอง
ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพราะว่าไปให้ข้อมูลอ้างถึงบุคคลที่ชื่อว่าเจ๊ชุมพรบอกว่าเจ๊ชุมพรไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้
โดยยืนยันว่าส่วนตัวไม่มีข้อมูลเรื่องนี้ไม่มีข้อมูลเรื่องของเจ๊ชุมพร
และหากพบข้อมูลว่าที่พูดเนี่ยไม่เป็นความจริงพันธุ์ตำรวจโทสันทนะต้องรับผิดชอบด้วย
และอาจจะถูกฟ้องร้องได้เพราะว่าเป็นการให้ข้อมูลเท็จ
ส่วนตัวบอกได้แต่เพียงว่าเจ๊ชุมพรเป็นเพียงภรรยาของเจ้าของโรงโม่หินแห่งหนึ่งเท่านั้น
การสืบสวนไม่พบเจ๊ชุมพรไปเกี่ยวข้องยังไม่พบบุคคลอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดี
แต่หากอนาคตสอบไปสอบมาปรากฏว่าไปเกี่ยวข้อง
หรือมีใครนอกเหนือจากเจ๊ชุมพรเกี่ยวข้องก็ต้องจับดำเนินคดี
ใช่ แล้วก็นอกจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ถามถึงอาเจ๊ในทุนของบังฟัตอีกทีหนึ่งด้วยนะ
เพราะว่ามีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งทางด้านผบตรเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในสำนวนแต่ก็ไม่เกี่ยวข้อง
แล้วก็บอกว่าณจนถึงวันนี้ถึงแม้ว่าจะบอกว่าได้ตัวผู้ต้องหาครบแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าไปสืบว่ามีใครเชื่อมโยงก็ยังจะเรียกตัวมาดำเนินคดีอยู่
ท่านผบตรพูดว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าสามารถเอาผิดโทษประหารได้หมื่นเปอร์เซ็นต์

ใช่ไม่มีการจับแพ้ด้วยเกียรติของผบตรและนายตำรวจที่ทำคดีนะคะ